เดี๋ยวขยับมาที่วิภาวดีเมื่อกลางดึกคืนนี้ฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะมีเหตุระทึกเกิดขึ้นอยู่ดีเนี่ย
รถไฟไหม้วอดสามคันรวดครับ
เพลิงไหม้อีกแล้วเหรอน่ากลัวมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปฮะ
ซอยวิภาวดีห้าสิบสี่อันนี้คือย่านหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ตอนไปถึงนะจากปากซอยเข้ามาที่บ้านหลังนี้
ประมาณสักร้อยเมตรพอเข้าไปถึงอยู่บ้านหลังไหน
ไม่ต้องถามเลยฮะบ้านหลังไหน
รอเรือ หนึ่งศูนย์สองแปด กรุงเทพมหานคร
และยังมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันไหม้วอดไปข้างๆ
การเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาฉีดน้ำสกัดเพลิง
สักยี่สิบนาทีสามคันเองนะ
นาทีกว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

หนึ่งมอเตอร์ไซค์อีกสองคันครับ

ถามเจ้าของเจ้าของบอกว่าผมก็หลับตามปกติ
อยู่ได้ยินเสียงแปรก อะไรนะ

สักพักเดียวได้ยินเสียงไฟไหม้

ออกมาดูโอ้ยใช้คำว่ากูในใจ
รถไหม้หมดแล้ว รถไฟไหม้แล้วครับ
จากนั้นรีบตะโกนขอให้เพื่อนบ้านลงมาช่วย

ไม่กล้าเข้าด้วยกลัวมันจะบึ้มบ้ามมา

ลามไปยังรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสาเหตุใดกันแน่

เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรแน่นอน

แล้วก็ลามไปที่มอเตอร์ไซค์อีกสองคันฮะ